ทราบอยู่แล้วนะแล้วศูนย์ มีอยู่แล้วนะครับ

ถ้าเกิดเหตุหรือการป้องปรามป้องปรามต่างๆเราดำเนินการอยู่แล้วครับ นายทุนเนี่ยก็เป็น

ทรวงสาธารณสุขมาร่วมด้วย โรงพยาบาลต่างๆนะครับ แล้วก็คงเตรียมความพร้อม
เต็มที่อยู่แล้วนะครับทางรัฐบาลเองนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยว
ข้อง ส่วนด้านการข่าวเรื่องความปลอดภัย ตรงนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเราก็ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะก็ก็

ที่กลาโหม มีหมดมีครบหมดแล้วนะครับ
โดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีโรงพยาบาล
อยู่แล้วนะในการประชุมในของที่กอร่วมที่กลาโหม
โดยเฉพาะอากาศร้อนในช่วงนี้ตำรวจเองได้ได้เพิ่ม
อะไรไหมฮะท่าน ในการดูแล เท่าที่ดูเมื่อวานก็มีพวกเสื่อพวก
ต่างๆพวกนี้นะครับก็พยายามหาให้พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะ
ต่างๆเนี่ยตรงนี้ ในส่วนนี้พลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
ในเรื่องของการ รักษาความปลอดภัยและการจราจร
กฎหมายมีแบบเดียวแล้วไม่ได้กฎหมายไม่ได้ยกเว้นคนมีสีนี่นะครับ มี
ขอบคุณครับสื่อมวลชนทุกท่านครับ